ผมมาตามหาร้านตัดผมเคลื่อนที่ที่เขาพาไปตัดนะฮะ

นี่เดี๋ยวนะ ผมเห็นจักรยานแล้ว

มีอุปกรณ์เหล่านี้แสดงว่าผมมาถูกแล้วนะครับ

โอ้โหเจอแล้วเป็นไงครับตัวจริงสวยมาก
พี่ตั๊กฮะอันนี้เป็นร้านของพี่ตั๊กเองเหรอฮะ

ปกติคือรับตัดผมแบบไหนบ้างพี่ตั๊ก
ดัด ตัดผมผู้ชายผมผู้หญิง
ถ้าป่วยติดเตียงก็ต้องไปหาถึงที่ทำให้เขาฟรี

ทำผมมันขั้นบันไดมีสิบบาทยี่สิบบาทก็ทำละ
เพราะว่าเขาไม่มีตังค์จะปล่อยเขายาวได้ยังไง
พี่ครับขอดูรถหน่อยไหมฮะอันนี้ผมสนใจมากเลยไม่
ไม่เคยเห็นร้านตัดผมไหนที่เป็นแบบนี้ที่แบบ เขาเอาอุปกรณ์ใส่จักรยาน ไม่มี
แต่ป้าต้องล็อกบ้านมั้ง

ไม่ได้เลยเดี๋ยวแหวนเพชรหาย

ผมก็ว่าอยู่ถ้าไม่มีสายไฟเออจะเป็นยังไง แล้วก็
ตัดผมตัดผมเด็กนักเรียนบ้างอะไรบ้างเนี่ยทุกเบอร์ อ๋อ

เวลา ย้อมผม

ขายลูกค้ามันกอกสิบบาท โฆษณาด้วย
เราเห็นอุปกรณ์คร่าวๆแล้วเราลองไปเลยไหมฮะพี่ตั๊ก

ได้ฮะเดี๋ยวผมเดินตามไปไปเลยฮะ
เดี๋ยวช่วยวันช่วยกันยกหน่อย

มาแล้วจ้าพี่คม

วันนี้เราจะมาตัดผมให้คุณแม่นะครับ

พี่ตั๊กถ้าตัดนอกสถานที่แบบนี้

ความรู้สึกที่พี่ตั๊กได้มาตัดผม
นอกสถานที่ให้กับคนชะลาอะไรอย่างนี้

คุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าน้อยมาก
ที่เราจะได้เห็นช่างตัดผมที่เขาออกมา
ตัดผมเคลื่อนที่กันข้างนอกแบบนี้

หรือว่าผู้ป่วยติดเตียงต่างนะครับ
นี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกของผมเลยก็ได้ที่
ที่เขามีมีช่างแบบนี้
แล้วก็เขาทำเพื่อความสุขจริงฮะ

ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนกินใช้และเงิน
หรือว่าชุมชนศูนย์บาทพลัสแบบนี้นะครับ
ผมทำด้วยใจจริงๆวันนี้ทำด้วยใจ
ขอขอบคุณนะครับแม่ตั๊กแล้วก็แม่ทุมมาก

ฝนจะตกแล้ว สวัสดีครับ